มาติดตามกันเรื่องของปฏิบัติการตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สี่แล้วนะคะ
ที่เจ้าหน้าที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่เข้าไปตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
เพราะว่าพื้นที่เนี่ยกว้างใหญ่มาก
เพราะว่าศิษยานุสิตจำนวนมากยังคงไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่
บอกว่าใครที่ไม่เกี่ยวข้องให้ออกมาจากวัดให้หมดเนี่ยนะคะ
แต่ว่าบรรดาศิษยานุสิตจำนวนมาก

ไม่ได้มีทีท่าว่าจะออกจากพื้นที่ไปแต่อย่างใดค่ะ นะฮะเจ้าหน้าที่จะได้ดำเนินการตามประกาศ
คำสั่งของเจ้าพนักงานนะฮะที่เราประกาศไปแล้วว่าบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องในบริเวณพื้นที่ควบคุมจะต้องออกจากพื้นที่นะครับผมโดยวันนี้เนี่ยทางสำนักพุทธเนี่ยจะตรวจสอบใบสุทธิของพระนะฮะ
ต่างที่มาอยู่ในบริเวณพื้นที่ควบคุม
นะฮะที่มาอยู่นะฮะท่านต้องนิมนต์ท่านออกจากพื้นที่นะครับในเวลา สิบห้านาฬิกา
นะครับบรรดาสาวกลูกศิษย์ซึ่งยังคุมหน้าคุมตาอยู่นะฮะยังอยู่ในบริเวณ พื้นที่ควบคุมจะต้องออกจากพื้นที่ภายใน สิบห้านาฬิกา และภายหลังจากที่เลยกำหนดเส้นตายเวลา สิบห้านาฬิกา

แถลงผลการประชุมร่วมกับเจ้าคณะจังหวัด

และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เพื่อประเมินสถานการณ์และปรับแผนการตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
และให้คณะศิษยานุศิษย์และผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง
ออกจากวัดพระธรรมกายภายใน สิบห้า นาฬิกา
ซึ่งก็ได้ประกาศเอาไว้ตั้งแต่แรกนะคะว่าถ้าใครฝ่าฝืนจะเข้าข่าย
ฝ่าฝืนคำสั่งคสช ตามมาตรา สี่สิบ

ก็ยังคงมีคณะศิษยานุสิตรวมถึงพระสงฆ์
ประกาศให้มารวมตัวกันสวดมนต์บริเวณประตูห้าและประตูหกอย่างต่อเนื่อง
มีการนำแผงเหล็กรวมถึงเก้าอี้มาตั้งเป็นกำแพง
เพื่อขอคืนพื้นที่บริเวณทางเชื่อมระหว่างประตู ห้า และ หก จากเจ้าหน้าที่
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะถอนกำลังออกจากบริเวณนี้
ไปอยู่บริเวณข้างประตูแทนค่ะ
ทางด้านศิษยานุสิตรวมถึงพระสงฆ์

มีการพูดปลุกระดมประชาชนไม่ให้ออกนอกพื้นที่
เพื่อให้รักษาพื้นที่เอาไว้ด้วย
เรียกพระธรรมชโยพร้อมพระสงฆ์วัดพระธรรมกายรวมสิบสี่รูป
ให้รายงานตัวในเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมา
ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง
ถ้าหากผู้ใดขัดขวางหรือฝ่าฝืนมีโทษจำคุกหนึ่งปี
ปรับ สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
เพื่อประเมินสถานการณ์ในการปรับแผน
เข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายและบริเวณที่ควบคุม

โดยได้มีการประกาศยกระดับการปฏิบัติให้เข้มข้นขึ้น
โดยเมื่อเวลา สิบแปด นาฬิกาทางเจ้าหน้าที่ก็เจรจากับคณะศิษยานุศิษย์และพระสงฆ์
เพื่อให้เดินทางกลับเปิดทางให้เจ้าหน้าที่เข้าไปภายในวัด
เจ้าหน้าที่นั้นยังคงตรึงกำลังไว้บริเวณด้านหน้าขณะ
ทางวัดก็นำแผงมากั้นประตูบริเวณประตูห้าและประตูหก
แล้วก็ยังคงมีการเจรจาตอบโต้กันไปมาอย่างต่อเนื่อง